นักล่าสมบัติของโปแลนด์ก็เริ่มขุดสำรวจพื้นที่ในเมืองวาวซิกทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศนะครับ
ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่เชื่อกันนะครับว่า
ขบวนรถไฟปริศนาได้ขนทรัพย์สมบัติมูลค่ามหาศาลสมัยนาซีไปฝังซ่อนอยู่ใต้ดินครับ
ที่ได้มีการเล่าขานกันมานะครับว่ามีรถไฟขบวนหนึ่งบรรทุกอัญมณีแล้วก็อาวุธปืนหายเข้าไปในอุโมงค์อย่างลึกลับ
ก่อนหน้าที่กองทัพแดงของสหภาพโซเวียตจะบุกเข้าไปยึดครองโปแลนด์
เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพัน
ซึ่งก็เป็นช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
หนึ่งในนักล่าสมบัติก็เปิดเผยครับว่า
เบื้องต้นก็ต้องสำรวจหาทางรถไฟ
ที่จะนำพวกเขาไปสู่การค้นพบอุโมง
ที่ก็อาจจะมีขบวนรถไฟปริศนาอยู่ด้านใน
พร้อมตั้งความหวังนะครับว่าจะประสบความสำเร็จ
จากความพยายามในครั้งนี้
ซึ่งก็จะถือเป็นการเปิดเผยแคปซูลการเวลา
และก็สิ่งที่หลงเหลือจากยุคสมัยสงคราม
นอกจากนี้ก็ยังบอกด้วยนะครับว่าระบบเรด้า
ที่สามารถทะลุทะลวงผิวดินที่ทีมงานนำมาใช้
พิสูจน์นะครับว่ามีความเป็นไปได้มากที่จะพบรถไฟขบวนนี้
และก็คาดว่าจะประกาศผลความคืบหน้าของการค้นหาได้
ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า

รถไฟขบวนดังกล่าวไม่น่าจะถูกฝังอยู่ในบริเวณ
ที่นักสำรวจมือสมัครเล่นกลุ่มนี้กล่าวอ้างแต่อย่างใดครับ